ระหองระแหงกันมาตลอดลงไม้ลงมือก็มี คุณเสกนะคะคุณเสกโลโซแล้วก็คุณการวิภากรจู่ๆมาออกงานคู่กันงานนี้จะมีลมพัดหวนหรือเปล่า ค่ะใช่
ครัวอบอุ่นกลับมาปรากฏต่อหน้าสื่อเป็นครั้งแรกนะคะ
หลังจากที่อดีตสามีภรรยาเสกโลโซและการวิพากรเลิกรากันมาเป็นปีแล้ว
หวนมาเจอหน้ากันแถมบรรยากาศเนี่ยดูแล้วแหมค่อนข้างราบรื่นนะ
แล้วก็ยอมให้สัมภาษณ์พร้อมหน้าพร้อมตาไม่แยกเฟรมนะ
พ่อแม่ลูกก่อนจะบอกข่าวน่ายินดีด้วยที่แฟนคลับฟังแล้วพากันโล่งอก
เขาบอกอย่างนี้ วันนี้ไม่ทะเลาะกันแล้ว แต่จะเป็นสัญญาณที่ดี
ที่จะเป็นลมพัดหวนมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้หรือเปล่า
ฝ่ายหญิงออกตัวเลยบอกว่าไปถามเสกโลโซเลย

เรียกว่าเป็นครั้งแรกในรอบ ปีกว่าแล้วนะไม่ได้เจอกัน
ข่าวดีก็ ไม่ได้ทะเลาะกันแล้วนะครับไม่ได้ทะเลาะกันแล้ว
คิดถึงอะไรอย่างนี้ อ๋อคิดถึงวันเก่า
ก่ามั้งคะ แล้วก็มีลุ้นใช่ไหมคะ อ๋อ ยังไม่รู้ต้องถาม
นั้นด้วย มันยังมันยังสรุปอะไรไม่ได้อะค่ะ เพราะว่านี่ยังไม่ได้คุยกันเลย
เดี๋ยวจะไลน์ไปคุยกับเขาอยู่ ในในความรู้สึกพี่ตอนนี้คือแบบ
เป็นเพื่อนกันก็ยังดีเพราะว่ายังไงเราต้องร่วมกันเลี้ยงลูกสามคน ได้เป็นกาวใจอะไรให้คุณพ่อคุณแม่บ้าง เอ่มผมก็คุยน้อง

ก็ รักทั้งคู่แหละฮะ คุยกับทั้งคู่
บางครั้งก็ไปเยี่ยมพ่อ ถ้าเขาอยากอยู่ก็โอเค แต่ว่าอยู่แยกกันก็ก็ดี

เรื่องราวในศาลนี้หมดหรือยังคะพี่หรือว่ายังมีเหลืออยู่ โอ้ย
เรื่องราวในศาลผมไม่หยุดหรอกผมจะมีเรื่องเรื่อยอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเกิดว่าเขาคุยกันคุยกันได้ก็จะดีเพราะว่ามันจะได้แบบ
ไม่ต้องไปเสียเวลาทำมาหากินมาเจอกัน
วันนี้ก็น่าจะอะไรมันน่าจะดีขึ้น ฟังสัมภาษณ์เราขำไม่ได้อะไรคุณผู้ชม
ลูกคุณแม่ตอบดีมากเลยคุณลูกบอกแยกกันก็ดี
ลิ่งแบบรู้สึกได้ว่าความรักบางยังคงอยู่
เดี๋ยวนี่ไลน์คุยกับเขาแล้วกัน อยู่กันข้างก็คุยกันเถอะพี่การ

อก็ดีตอบตรงกันดีนะ
ก็หวังว่าจะเป็นเรื่องที่ดีคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้ว
ขอให้ครอบครัวกลับมาถ้ากลับมาไม่ได้ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ
เห็นแก่ลูกก็แล้วกันลูกก็โตแล้วเนาะ